ถามหน่อยรายเดอร์ที่มีเรื่องกับวัยรุ่นถึงขั้นวางมวยกันแล้วเอามีดมาจี้ขู่

เขาจะจับมือกันได้ไหมหรือยังไงลองดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
น้องหยุดเฮ้ยหยุด
น้องหยุดอย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอา
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งส่วนโอ๊ตเนี่ยอายุยี่สิบสาม
เอาก็ตามทั้งโอ๊ตทั้งดิวเนี่ยมาที่โรงพักมาเคลียร์กันหน่อยสิ
เมื่อวานดูบรรยากาศค่ะโอ้ยตำรวจต้องกันหน่อยไหมอะ
โอ๊ตเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่า ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ดิวอะมันจ้องมองผมใหญ่เลยแล้วแฟนผมก็สะกิดบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นสิมันจ้องใหญ่เลยผมก็เลยหันไปถามว่าแบบ
มองหน้าไหมอะแล้วก็เดินเข้าไปหาคราวนี้แหละมันกลายเป็นเรื่องเลย
ทะเลาะชกต่อยกันแล้วพอดิวชักมีดออกมา
เห็นบอกท่าไม่ดีแล้วโอ๊ตก็ต้องถอยมาตั้งหลักก่อนนะคะ
รุ่นพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีก็เลยบอกรุ่นพี่ให้เข้ามาช่วยหน่อย
เพราะว่าโอ๊ตก็กลัวเหมือนกันว่าจะถูกทำร้าย
ส่วนฝั่งดิวดิวจ้องอะไรเขาอะ
บอกว่าวันนั้นผมกับเพื่อนนั่งรอรอรับงานอยู่
ก็คือเขาเป็นรายเดอร์ใช่ไหมก็รอว่ามันมีงานลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า

ผมก็เห็นว่าสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วมีผู้หญิงซ้อนมาไง
ผมก็หันไปมองมองไม่ได้เหรอไงพี่

แต่ฝั่งนั้นเขามาถามว่ามองหน้าทำไม
ก็เลยเถียงกันแล้วก็บานปลายจนมาต่อยกัน
ผมโมโหผมก็เอามีดที่ผมมีอยู่ออกมาขู่สิ
คุณผู้ชมฟังดีนะท้ายที่สุด
แล้วเหมือนกับจะมีเรื่องกันแล้วก็ด่ากันอยู่เนี่ยนะ

สุดท้ายขอดูภาพหน่อย

จริงใช่ไหมอะ หลังจากออกจากโรงพักไปปุ๊บจะไม่มีมองหน้า
เยอะไงเออคนมายืนล้อมกันเยอะก็ต้องจับมือกันไว้ก่อน แต่ตำรวจก็บอกแหละว่าพอยุติปัญ
หาแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการเรื่องของการไกล่เกลี่ยกันต่อไป แค่เรื่องของการมองหน้า เออมองไหมเงี้ย เออ ครับ โอ้ เปล่า นี่หลบหลบตาลงต่ำแล้วนะหลบตาลงต่ำ